สังคมก้มหน้าดูเหมือนว่าจะแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว

ก้มหน้าก้มตาดูจอกดส่งข้อความ

อย่างที่อินเดียซึ่งเป็นตลาดมือถือสมาร์ทโฟน
ใหญ่เป็นอันดับที่สองก็จะเห็นภาพนี้เหมือนกัน
แต่ว่าในเด็กที่ใช้เวลาอยู่หน้าจอโทรศัพท์
หรือว่าแท็บเล็ตนานถึง สอง ต่อ สาม ชั่วโมงต่อวัน
กำลังส่งผลต่อสุขภาพของพวกเขานะครับ

ก็เริ่มบ่นปวดมือปวดหลังปวดคอ

ถึงแม้จะมีนักกายภาพบำบัดไปแนะนำวิธีการถือโทรศัพท์

แต่ว่าตราบใดที่พฤติกรรมนี้ยังไม่ลดลง
ก็จะส่งผลรุนแรงเมื่อพวกเขามีอายุมากขึ้นครับ

ที่กำลังกลายเป็นสังคมก้มหน้า
ที่ทุกคนมัวแต่จ้องไปที่จอโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต
แต่การใช้เวลาในโลกออนไลน์มากขึ้นกำลังเป็นปัญหา
จำนวนของผู้ที่มีอาการปวดมือคอและหลังเรื้อรัง
มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในเด็ก
ซึ่งสาเหตุมาจากการใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตมาก เกิน ไป The small joint.
ซาเดียวันจารานักกายภาพบำบัดได้ไปสอนวิธีการจัดวางร่างกายให้ถูกต้อง
ให้กับโรงเรียนในมุมไบเป็นประจำ
โดยจะสอนให้ถือโทรศัพท์อย่างไร
เพื่อให้ส่งผลไปที่มือหลังและคอให้น้อยที่สุด
ซาเดียบอกว่าพวกเขายังไม่แก่ไม่เจออุบัติเหตุ

ผลเลือดและผลเอ็กซาเรย์ก็ปกติ
คุณก็คงรู้ว่าที่ปวดอยู่นี้เป็นเพราะอะไร
โอเวทบาทลิวาลาอายุสิบปี
ใช้เวลาเล่นเกมบนแท็บเล็ต สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน
เมซาบินผู้เป็นแม่ตัดสินใจพาเขาไปหาหมอ
หลังจากบ่นว่าปวดหลังและคอ
เมซาบินบอกว่าลูกของเธอ
มีปัญหาที่คอ จากนั้นก็ลามไปที่มือและหลัง
ลูกเธอเล่น ไอแพด กับโทรศัพท์วันละหลายชั่วโมง
ปกติจะเล่นอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง
ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญ
อาการแบบนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะเด็กๆ
นิดาจามีนอายุ สิบเก้า ปีรู้สึกปวดที่มือขวา
จึงลองมาหาซาเดีย ซึ่งซาเดียอธิบายว่า
เกิดจากน้ำหนักของโทรศัพท์ที่กดทับนิ้วเล็กของเธอ
ถ้าไม่รีบรักษา มันก็จะกระจายไปทั่วมือ
แขนและข้อศอก และจะขึ้นไปถึงที่คอ
And as I use phone twenty-four seven, like นิดาบอกว่าซาเดียอธิบายให้เธอฟังว่า

เธอใช้โทรศัพท์ทุกวันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ที่เธอใช้แชทผ่าน Snapchat WhatsApp
เพราะตอนนี้โซเชียลมีเดียกำลังเป็นที่นิยม
และโทรศัพท์ก็เหมือนกับเป็นทุกอย่างที่ขาดไม่ได้

เพื่อลดความเจ็บและค่อยแก้ปัญหา
แต่เธอคิดว่าอาการจะไม่หายไปในทันที
และยิ่งเวลาผ่านไปมันอาจจะยิ่งเลวร้ายลง
ซาเดียบอกว่าจะมีปัญหาแบบนี้มากขึ้นเรื่อย
เพราะตอนที่เราเป็นเด็กยังไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้
ดังนั้นคนรุ่นใหม่เริ่มใช้ตั้งแต่อายุน้อย
เมื่อมาถึงอายุแบบพวกเราก็จะมีอาการไม่เพียงแต่ร่างกาย
แต่ในทางจิตใจและอารมณ์เพิ่มมากขึ้น
อินเดียถือเป็นตลาดสมาร์ทโฟนใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
และคาดว่าจะมีผู้ใช้สมาร์ทโฟน หกร้อยห้าสิบ ล้านเครื่องในอีก สี่ ปีข้างหน้า
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลาดสมาร์ทโฟนโตขึ้นร้อยละ
มีผู้ใช้งาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคน
ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มเป็น หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านคนในปี สองพัน